ไฟไหม้แต่ว่าต้นเพลิงมาจากพระ

เกิดขึ้นที่โบสถ์ของวัดแก้วกระจ่างครับ

อยู่ที่ตะบนศรีบัวทองอำเภอแสวงหา

พวกกองไม้แสลนกันแดดข้าวของต่างๆ
โดนไฟไหม้เสียหายหมดกองอยู่บนพื้น

อัตมานะนะเห็นควันไฟพวยพุ่งมาจากโบสถ์

หน้าประตูโบสถ์ก็มีร่องรอยเป็น

เป็นพระนรินเป็นพระลูกวัด
เพิ่งมาบวชได้ห้าวันพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ ง แล้วท่านมาบวชแก้บนนะ พระนรินทร์เนี่ย โอ้โ ห
โวยวายมีมีดด้วยอิโต้นี่
ยาวสักสามสิบเซนก็หนึ่งไม้บรรทัศน์อะ ค่ะ
พอคนอื่นเห็นก็ช่วยกันดับไฟ
กลัวจะโดนพระนารินเนี่ยทำร้ายเข้าไป
แล้วพระนรินเอามิดอิโต้ฟัน
ที่ศีรษะของพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งก็คือพระคมรัฐ
รวมไปถึงพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งก็คือพระเล็กก็โดนไปที่แขนซ้ายครับ
ก็เลยเป็นที่มาของหยดเลือดมาสักครู่
ชาวบ้านในพื้นที่ทราบเรื่องก็มาช่วยกัน
จับตัวพระนรินทร์ผู้ก่อเหตุไว้แล้วก็ส่งตัวให้ตำรวจสภศรีบัวทอง
นี่ฮะจับได้แล้วแล้วก็พาไปศึกนำตัวดำเนินคดี

ต้องเป็นนายนารินแล้วนะไม่ใช่พระนารินแล้ว
นายนารินยังเออะโวยวายตลอดเวลาเลยตอนที่อยู่ในห้องขังครับ
ส่วนพระคมรัฐกับพระเล็กที่บาดเจ็บไปสองรูปเนี่ย
หามส่งโรงพยาบาลแสวงหาตอนนี้อาการท่านปลอดภัยแล้วครับ